และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผู้บัญชาการทหารบกนะฮะ
ท่านได้ออกมาแถลง แถลงอย่างเป็นทางการเป็นครั้ง
แรกนะครับ หลังจากที่มีคำถามตามมา อยู่พอสมควร ค่ะ
นะฮะเนื่องจากคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นทหาร จุด อืม
เริ่มต้นแม้จะเป็นการยิงกันเองระหว่างลูกน้องกับผู้บังคับบัญชา
จากปัญหาส่วนตัวแต่การต่อเนื่องไปถึงการ
ปปล้นอาวุธจากคลังอาวุธของค่ายทหารที่โคราช

ถ้าไม่นับสองศพที่บ้านไม่นับศพของคนร้ายด้วย
จากสามสิบลบไปสามเท่ากับว่ามียี่สิบเจ็ดศพ
ที่เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยต้องเสียชีวิตไปด้วย
ตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็เลยมีคำถามตามมามาถึงกองทัพบกนะฮะ
รวมทั้งมูลเหตุ ที่คนก็ตั้งคำถามว่า
ที่เขาโกรธกันเองแค้นกันเองแล้วยิงกันตายเอง
ก่อนไปคลั่งกราดยิงผู้คนจนเสียชีวิตเนี่ย
มันมาจากเรื่องของการจัดหาผลประโยชน์จัดสรรผลประโยชน
เรื่องการซื้อที่ดินซื้อบ้านในกองทัพ
ลูกน้องแค้นผู้บังคับบัญชาบอกว่าถูกเอารัดเปรียบ
ผู้บัญชาการทหารบกวันนี้ออกมาแถลงข่าวท่านแถลงข่าวสองชั่วโมง ค่ะ นะฮะสองชั่วโมง
แต่มีใจความสำคัญมีคำถามสำคัญที่นักข่าวถามท่านพบทบ.
แล้วท่านก็ตอบเอาไว้ค่ะระหว่างนี้ก็เนี่ยฮะ
ในจังหวะที่ท่านพูดในช่วงสำคัญต่างๆถึงกับ
น้ำตาไหลออกมาต้องปาดน้ำตา
คำถามสำคัญเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เรานำมาให้ท่านชมให้ท่านฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ
มีคำตำหนินะครับกองทัพบก
มีคน ด่าว่า
กองทัพบกนะครับซึ่งกองทัพบกนั้นเป็นองค์กร ด้านความมั่นคง เป็นองค์กร ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่าใช้คำว่าทหาร นะครับเขาจะเสียกำลังใจ ในการทำงาน
ไม่มีใครในโลกนี้ที่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศของตัวเอง
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าด่าว่ากองทัพบก อย่าว่าทหาร
ท่านมาด่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
แต่ณนาทีณวินาทีที่ผู้ก่อเหตุได้ลั่นไกสังหาร คู่กรณี
ณวันนั้น ณนาทีนั้น เขาคืออาชญากร

มันมัน มันสมควรที่จะใช้คำถามนี้กับผมหรือเปล่า
การก่ออาชญากรรม การทำผิดกฎหมาย การฝ่าฝืนระเบียบวินัย นะครับ
ที่ได้มีอยู่แล้วที่ได้ตั้งอยู่แล้วนะครับ

แต่อะไรที่เกิดจากการปฏิบัติ

การที่ผมได้ออกคำสั่งให้ลูกน้องไป ทำงานบางอย่าง นะครับ

แล้วผมก็เป็นคนที่รับผิดชอบในสิ่งต่างๆอย่างนี้มาโดยตลอด

จากผู้บังคับบัญชาและเครือญาติ
ซึ่งผู้ก่อเหตุและคู่กรณี
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาและเครือญาตินั้น
ได้มีการซื้อขายที่ดิน

ก็ต้องไปสืบต่อไปว่ามีใครที่เกี่ยวข้อง
ที่เป็นผู้บัญชาที่ยังเกี่ยวข้องอยู่บ้าง

เป็นอันว่าผมรู้แล้วผมรับรองว่า

ตั้งแต่ในพลยันพันเอก

และต่อไปนี้ใครจะซื้อปืนสวัสดิการ
ภายนอกจากหน่วยงานใดก็ตาม
ผู้บังคับบัญชาชั้นในพล
ฝากเสไปออกคำสั่ง

ไม่ใช่เดิมระเบียบแค่พันตรี

เปิดโอกาสให้พ่อค้า
ให้กำลังพลนั้นซื้ออาวุธได้โดยง่าย
ผู้ก่อเหตุมีปืนห้ากระบอก
ซึ่งเป็นปืนจากโครงการสวัสดิการ

ทหารมีบ้านมีที่พักให้กับกำลังพล

ท่านรับราชการ ยี่สิบ ปี
ปีท่านไม่ต้องจ่ายค่าบ้าน

ท่านมีโอกาสที่จะเก็บเงินช่วยชีวิตของท่าน

หลังจากท่านเกษียณอายุราชการ
เอาไว้เดือนกุมภาพันธ์อีกไม่กี่วันนี้
สำหรับผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้ว
ยังพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ราชการ
ท่านย้ายออกจากกองทัพบกไปอยู่หน่วยงานใด

ผมแต่งนอกเครื่องแบบไป

ผมแต่งชุดฝึก

ผมให้ทศแบกไปสองกระเป๋า

มีทั้งยุทโธปกรณ์ที่จำเป็น

เพื่อว่าหากเกิด การร้องขอของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าขอให้ทหารเข้ามาเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
เราก็โอเคค่อยปฏิบัติ

ไปทำให้สถานการณ์มันยิ่งดูตึงเครียดมากขึ้น
มันก็คงจะไม่เหมาะสม
นี่ครับสองชั่วโมงนะครับ
วันนี้พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก

ตั้งแต่เมื่อเย็นวันที่แปดกุมภาพันธ์
ต่อเนื่องถึงเช้าเก้ากุมภาพันธ์
คำถามท่านก็ตอบให้กับนักข่าวที่ถาม
หรือว่าท่านก็ได้แถลงแล้วก็พูดออกมาเองในหลายเรื่องนะครับ

จากนี้ไปในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก่อนเกษียณเนี่ยนะฮะ

จะกู้ภาพลักษณ์ของกองทัพบกกลับคืนมาให้ได้
จะจัดการกับปัญหาการหาผลประโยชน์ทุจริต
โครงการอะไรต่างที่มันไม่ชอบภายในกองทัพบกเนี่ย
จะจัดการทั้งหมดให้ได้เท่าที่จะทำได้

เหมือนเป็นช่องทางในการที่ให้ติดต่อท่านโดยตรงเลย
ทหารชั้นผู้น้อยคนไหนอะไรก็ตามที่มีประสบการณ์
หรือว่ามีปัญหาเรื่องนี้ให้บอกมาจะพยายามแก้ให้